กับผมนายประเสริฐจันทรลวงทอง สมาชิกสภาผู้แทน
ราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่
เคารพครับ เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้นำฝ่ายค้านคือท่าน
หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนั้น ได้ชี้ให้เห็นว่าวันนี้พี่น้อง
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส แต่รัฐบาลกลับ
วางแผนการจัดทำงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลาว
กับว่าอยู่ในสถานการณ์ปกติ ผมเรียนว่าผลสืบเนื่องจากการ
ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา ได้บริหารราชการแผ่นดิน
ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มี
การใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก แต่อย่างไรก็ตาม การใช้
งบประมาณจำนวนมากนั้นยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาของ
ประเทศที่เป็นรูปธรรมได้ ยิ่งในสถานการณ์โควิด เป็น
สถานการณ์ที่จะต้องใช้งบประมาณด้วยความประหยัด คุ้มค่า
มีประสิทธิภาพ แต่ท่านกลับมองไม่เห็น ฟังไม่ได้ยินความ
ทุกข์ของพี่น้องประชาชน เจ็ดปีที่ท่านดำรงตำแหน่ง
นายกรัฐมนตรี ในช่วงห้าปีแรก ท่านมาจากการรัฐประหาร
ยึดอำนาจจากพี่น้องประชาชน ท่านเคยพูดเอาไว้บอกว่า จะ
อยู่ไม่นาน จะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน ในสอง
ปีหลัง เป็นสองปีที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วง
ที่สอง ท่านประธานครับการดำรงตำแหน่งในครั้งนั้น เป็น
การอาศัยกลไกของรัฐมนูลเป็นเครื่องมือในการสืบทอด
อำนาจ จะเห็นได้ว่าระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดนั้น เจ็ด
ปีท่านมือไม่ถึง บริหารไม่เป็น การที่บอกว่าจะคืนความ
สุขให้กับพี่น้องประชาชนนั้นเป็นเพียงลมปาก วันนี้พี่น้อง
ประชาชนนั้นมีความทุกข์ สิ่งที่ท่านทำมานั้นมีแต่ทุกข์
เพิ่ม หนี้เพิ่มและรายได้ของพี่น้องประชาชนกลับลดลง ถ้า
ปล่อยให้เป็นอย่างนี้ผมเกรงว่าประเทศนั้น จะเดินทางไปสู่
ความเสียหายได้ในอนาคต การใช้เงินงบประมาณของท่านใน
รอบเจ็ดปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ระบบราชการนั้น มีความใหญ่
โตมีขนาดใหญ่เกินความจำเป็น มีการใช้งบประมาณเป็น
จำนวนมากในขณะที่ภาคประชาชนนั้น เล็กลงอย่างเห็นได้
ชัดเจนไม่ว่าเรื่องของจำนวนงบประมาณหรือเรื่องของ อำนาจ
ของพี่น้องประชาชน เมื่อดูจากงบประมาณรายจ่าย ประจำ ใน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ท่านตั้งไว้ประมาณ
จุดสาม ล้านล้านบาทจากงบในยอดรวม สามจุดหนึ่ง ล้าน
บาท หรือคิดเป็น เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ของ
งบประมาณที่ตั้งไว้ ไปดูที่งบรายจ่ายเพื่อการลงทุน
ท่านตั้งเอาไว้ที่สัดส่วนร้อยละยี่สิบหรือคิดเป็น
เงินจำนวนประมาณ หกแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาท ท่าน
ท่านครับในยอดนี้ งบส่วนหนึ่งนั้นก็คืองบที่
อยู่ในกระทรวงกลาโหมเป็นการจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์
ซึ่งผมจะอธิบายในรายละเอียดตามที่ท่านผู้นำ
ฝ่ายค้านนี่ ได้เปิดประเด็นไว้ในเบื้องต้น สิ่งที่
น่าเป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของรัฐวิสา
กิจ วันนี้รัฐวิสาหกิจในประเทศไทยมีจำนวนทั้งสิ้น
ห้าสิบสอง แห่ง ประกอบกิจการที่ประสบผลขาดทุนนั้นหลายแห่ง
เป็นปัญหาที่รัฐบาลยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้
เช่นปัญหาของการบินไทย ที่ยังจำเป็นต้องอาศัยเงิน
วงเงินงบประมาณในการแก้ปัญหาอีกต่อไป ผมต้องหยิบยก
เรื่องนี้ขึ้นมาท่านประธานครับ เพราะว่า เป็นการชี้เห็น
ถึงความล้มเหลวของการบริหารราชการแผ่นดินของ
ท่านนายกรัฐมนตรี การแต่งตั้งผู้บริหารใน
รัฐวิสาหกิจต่างๆ ห้าสิบ กว่าแห่ง
ท่านประธานครับ เกือบทั้งหมดเป็นนายทหาร ที่เป็นพวกพ้องของท่านนายกรัฐมนตรี
และหลายท่านนั้น เป็นการตอบแทนบุญคุณ เมื่อครั้งที่ท่านทำการรัฐประหารมา
ไม่มีความรู้ความสามารถโดยตรงในการทำกับหน่วยงาน
นอกจากนั้นแล้ว รัฐวิสาหกิจหลายแห่ง
ยกตัวอย่างเช่นองค์การคลังสินค้า ที่กับผมนั้นเคยอภิปรายในการไม่ไว้วางใจ
ยังเคยมีปัญหาเรื่องการทุจริต
เห็นได้ชัดว่ารัฐบาลไม่มีความสามารถในการใช้วงเงินงบประมาณ
เป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาของประเทศ
มิติการบริหารราชการแผ่นดินและการทุจริตที่เกิดขึ้น
ท่านครับ สวาปามทั้งเรื่องหน้ากากอนามัย เรื่องถุงมือยาง
ทั้งๆที่อยู่บนพื้นฐานของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
มีการหาผลประโยชน์จากงบประมาณขององค์กรขนาดใหญ่โครงการขนาดใหญ่
ประโยชน์ทางการเมืองมากกว่าประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
เมื่อหลักคิดของท่านนายกรัฐมนตรีเป็นเช่นนี้กับผมมีข้อสังเกต
ในเรื่องการจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสิ้น ห้า ประการด้วยกันครับ
ท่านประธาน เรื่องแรก การจัดทำงบประมาณนั้น
สะท้อนกับการแก้ไขปัญหาของประเทศ ท่านประธานที่เคารพครับ
ยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณที่ท่านนายกได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้หกยุทธศาสตร์
ขอเชิญเจ้าหน้าที่ได้ขึ้นสไลด์ในภาพที่หนึ่งครับ
จะเห็นได้ว่ายุทธศาสตร์ทั้งหกด้าน ไม่มีการกล่าวถึงยุทธศาสตร์ด้านโควิดแต่อย่างใดเลย
ในขณะที่ทราบกันดีว่าประเทศไทยของเราในขณะนี้นั้น
สถานการณ์โรคระบาดโควิดส่งผลกระทบต่อด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ
และภาคธุรกิจที่พี่น้องประชาชนเนี่ย กำลังประสบอยู่
สงครามในวันนี้เรียกว่าสงครามโควิด นะครับ
เป็นสงครามที่ ควรจะให้ความสำคัญในเรื่องการจัดสรรงบประมาณ
แต่รัฐบาลทำประหนึ่งว่า สถานการณ์อย่างนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทำเหมือนประเทศไม่ได้อยู่ในภาวะวิกฤต
ผมถามว่าทำไมไม่มีการจัดสรรงบประมาณในยุทธศาสตร์
ด้านการแก้ไขปัญหาและการฟื้นฟูประเทศจากโควิด
ทำเหมือนประเทศไม่ได้อยู่ในภาวะ ที่ผิดปกติแต่อย่างใด
เมื่อการจัดสรรงบประมาณไม่สะท้อนปัญหาของประเทศ
ส่งผลให้ความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนั้น ไปไม่ถึงไหน
แต่ท่านกลับไม่สามารถใช้กลไกของงบประมาณ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ในการช้อนเศรษฐกิจให้กลับคืนมาได้

การอัดฉีดเม็ดเงินลงแต่ละครั้งนั้น
ล้วนแต่เป็นวงเงินที่ ไปไม่ถึงคนโดยส่วนรวม
ไปถึงเฉพาะคนบางกลุ่ม
เนื่องจากไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้
ปัญหาการว่างงานที่สูงขึ้น
การว่างงานในระบบประกันสังคมที่ มีอัตราสูงขึ้น
วันนี้ทั่วโลกเขากำลังพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัว
แต่ประเทศของเรานั้น เศรษฐกิจกำลังดิ่งเหว

ประการที่สอง การไร้ประสิทธิภาพในการใช้เงินงบประมาณ
ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมา

และกำลังจะใช้อีกในปี สองพันห้าร้อย
อีก สามจุดหนึ่ง ล้านบาท แต่ไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจโตได้
ท่านประธานทราบไหมครับว่า อัตราความเจริญเติบโตเศรษฐกิจของไทย
ในรอบเจ็ดปีที่ผ่านมามีอัตราการเจริญเติบโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
การใช้เงินแล้วเศรษฐกิจไม่โต แสดงให้เห็นถึงการใช้เงินที่
ไม่มีประสิทธิภาพ เหมือนตอนที่ท่านให้เงินกู้หนึ่งล้านล้าน
ตอนนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาในไตรมาสแรกผมเรียนท่านประธานว่า
ไตรมาสแรกนั้นเศรษฐกิจกลับติดลบถึงลบ สองจุด
ถือได้ว่าเป็นความไร้ประสิทธิภาพในการใช้เงินงบประมาณ
ใช้เงินแล้วไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใด เป็นรัฐบาลเวลิโก้
กู้เงินมาแล้วไม่สามารถแก้ไขปัญหาของประเทศได้
สุดท้ายส่งผลให้หนี้ภาคครัวเรือนนั้นพุ่งสูงถึง
ประการที่สาม ท่านตัดงบประมาณ ที่สำคัญลงหลายจุด
แต่งบกระทรวงกลาโหมกลับเพิ่ม เมื่อสักครู่นั้น ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้พยายามชี้แจง
แต่ท่านนายกอาจจะตอบไม่ตรงคำถามผมจะขออนุญาตท่านประธานได้ขยายความ
ภาพที่เห็นได้ชัดที่สุดคือภาพของ กระทรวงสาธารณสุข
ขอเจ้าหน้าที่ดูสไลด์ภาพที่สอง
งบกระทรวงสาธารณสุข ลดลงถึง สี่จุดสาม พันล้านบาท
หรือคิดเป็นการลดลงลบ สองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นการลดลงครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี
ส่งผลให้งบที่ใช้สำหรับ รักษาสุขภาพของพี่น้องคนไทยทั่วหน้านี่ลดลงตามไปด้วย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรค
ล้วนแต่ถูกตัดงบประมาณลงแทบทั้งสิ้น
เริ่มจากกรมควบคุมโรคติดต่อ

กรมควบคุมโรคติดต่อ มีหน้าที่เฝ้าระวังและควบคุมโรค ถูกตัดงบประมาณลง สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท
คิดเป็นสัดส่วนเนี่ยเทียบกับปีที่แล้วลงถึงลบสิบสอง
เป็นงบประมาณที่กรมนี้เคยได้รับเมื่อปี สองพันห้า

ถูกตัดงบมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์
เหลืองบน้อยที่สุดในรอบหกปี

มีศักยภาพในการตรวจเชื้อโควิด

ในเรื่องที่จำเป็นของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อีก
และเป็นการเหลืองบน้อยที่สุดในรอบหกปี

เจ้าหน้าที่เลื่อนสไลด์ไปที่สถาบันวัคซีนแห่งชาตินะครับ
ผมเข้าใจว่าเป็นภาพที่ห้านะครับ
สถาบันวัคซีนแห่งแห่งชาตินะครับ
ถือว่าเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงด้านวัคซีน
กลับได้งบประมาณเพียงยี่สิบสองล้านบาทครับ
เอามาทำอะไรครับท่านประธาน ทั้ง
ทั้งที่วันนี้ประเทศของเรานั้นมีปัญหาเรื่องวัคซีน
เรื่องการบริหารการจัดสรรวัคซีนให้เป็นประโยชน์
ผมเรียนว่ากระทรวงกระทรวงสาธารณสุขนั้นเป็นกระทรวงหลัก
ในการดูแลสุขภาพของพี่น้องคนไทย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์โควิด
แต่วันนี้การจัดงบประมาณในปี สองพันห้า
รัฐบาลกลับไม่ได้ให้ความสำคัญกระทรวงนี้แต่อย่างใดเท่าที่ควร
ซ้ำร้ายท่านประธาน ยังมีการจัดตั้งศูนย์สบคขึ้นมา
ประกอบไปด้วยฝ่ายความมั่นคงซึ่งเป็นทหารมาควบคุม
ไม่มีความรู้เรื่องระบาดวิทยา
ยึดอำนาจจากกระทรวงสาธารณสุข
ที่มีความรู้ความชำนาญ
โดยตรง การดำเนินการของสบคเป็นที่ประจักษ์อย่างยิ่ง
เป็นที่ประจักษ์อย่างยิ่งถึงความล้มเหลวมานะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการกระจายวัคซีนที่เป็นปัญหาในปัจจุบันในขณะนี้
นั่นคือ สิ่งที่ผมได้อธิบายถึงงบกระทรวงสาธารณสุข
แต่สำหรับงบประมาณกระทรวงกลาโหมท่านประธาน
ในฐานะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเองนั้น
ท่านดำรงตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้งบเพิ่มครับท่านประธาน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปีงบประมาณนี้
งบประมาณที่กระทรวงกลาโหมได้รับนั้นคิดเป็นร้อยละ หกจุดห้า ของงบประมาณปี สองพันห้าร้อย
ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงกลาโหมได้รับงบประมาณคิดเป็นร้อยละ หก
ของภาพรวมของงบประมาณของประเทศ
นั่นแสดงว่ากระทรวงกลาโหมนั้นได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้น
ในขณะที่ประเทศกำลังเผชิญกับปัญหาเรื่องโควิด
กองทัพนั้น ได้นำเม็ดเม็ดเงินไปเรื่องจัดซื้อยุทโธปกรณ์สามเหล่าทัพ
เป็นเงินจำนวนมากกว่า แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท
ทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้วิกฤตและเป็นเป้าหมายของการโจมตีจากประเทศใดในโลกเลย
เงิน แปดพัน กว่าล้านนั้นยังไม่รวมงบผูกพัน

งบประมาณผูกพันข้ามปีของสามเหล่าทัพ
ส่วนใหญ่หมดไปกับการจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์ในต่างประเทศ
ผูกพันระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท
เป็นของกองทัพเรือ ที่ใช้งบประมาณผูกพันข้ามปีระหว่างปี สองห้า
รวม สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท กองทัพเรือแห่งเดียว สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท
ท่านประธานครับ ในสถานการณ์ของประเทศอย่างนี้
ผมไม่เคยคิดเลยว่าทำไมท่านนายกรัฐมนตรี
ยังกล้าเสนองบประมาณในการจัดซื้อเรือดำน้ำเข้ามา
แสดงว่าท่านไม่แคร์ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเลยเหรอครับ

การกระจายงบประมาณไม่เป็นธรรมและเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้อง
ผมเรียนท่านประธานในเรื่องนี้เนื่องจากว่าปรากฏเป็นข่าว
และมีพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่ง
เห็นได้ชัดที่สุดก็คือการบริหารการกระจายวัคซีน
แบบไร้ยุทธศาสตร์และไร้ทิศทาง การประกาศว่าการฉีดวัคซีนนั้น
เป็นวาระแห่งชาติ เป็นเพียงวาธกรรม ที่สวยหรู
ท่านนายกไม่เคยบอกเลย ไม่เคยบอกเลยว่ารายละเอียดว่าจะดำเนินการอย่างไร
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นท่านประธานครับกับตรงกันข้าม
การกระจายวัคซีนไปในที่ต่างนั้นเมื่อรอบที่ผ่านมา
จังหวัดที่มีพื้นที่สีแดง กลับได้รับการจัดสรรวัคซีน
น้อยกว่าจังหวัดที่มีพื้นที่สีขาวหรือสีเขียว
จังหวัดสมุทรปราการนะครับบอกว่าจะได้วัคซีนเข็มที่หนึ่ง
ในเดือนมิถุนายน สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน โดส ในขณะที่จังหวัดปทุมธานี
อยู่ในโซนสีแดง ได้รับการจัดสรรตามที่ปรากฏเป็นข่าว
โดส ท่านประธานครับ แม้กระทั่งสสซีกรัฐบาลเอง
อย่างน้อยสองพัก เขายังได้ออกมาตำหนิการทำงาน
ของรัฐบาลว่าการจัดสรรการกระจายวัคซีน
นั้น มีความไม่เป็นธรรมแล้วก็มีการเล่นพักเล่นพวก
กลายเป็นศึกชิงวัคซีน เป็นปัญหาการกระจายวัคซีน
ที่ไม่หลากหลายไม่รวดเร็ว ไม่ทั่วถึงและไม่ทันการ
ผมเรียนเพิ่มเติมว่า ผมจะคอยดูว่าวันที่
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ การฉีดวัคซีนแบบปูพรมของ
จะสามารถดำเนินการได้หรือไม่ จะเป็นโรคเลื่อนหรือไม่
ถามว่าวันนี้ยังไม่มีใครกล้าบอกออกมาว่า
วัคซีนจะได้วันไหน และถ้าวัคซีนไม่มา
ท่านนายก ในฐานะที่เป็นประธานสบค ประธานศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด
แสดงความรับผิดชอบด้วยนะครับด้วยการลาออกไปเสีย
เพราะวันนี้ประชาชนเขาไม่เชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์วิกฤตของท่าน
ความคิดของท่านนั้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา
เดี๋ยวลงทะเบียนหมอพร้อม เดี๋ยวไม่ต้องลงทะเบียนหมอพร้อม
ท่านรวบอำนาจในการบริหารไว้เพียงคนเดียว ทำให้เกิดศูนยากาศทางด้านการบริหารงาน
วันนี้รัฐมนตรีในหลายกระทรวง ผมเรียนว่าต่างคนต่างทำครับ
ใครคิดถึงคนในกระทรวงของตนอยากไหนก็อยากพูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีน
ไม่มีการประสานงานกับส่วนกลางแต่อย่างใด
เรียกว่าเอาผลประโยชน์ทางการเมืองมากกว่าผลประโยชน์ของประชาชน

การจัดสรรงบประมาณที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับท้องถิ่นแต่อย่างใด

จากผลกระทบของสถานการณ์โควิดส่งผลให้ท้องถิ่นแต่ละแห่ง

สาเหตุที่รายได้ลดลงนั้นเกิดจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น
ได้ขยายเวลา การจัดเก็บภาษีโรงเรือนภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้าง
แล้วก็ลดอัตราการจัดเก็บลงถึง เก้าสิบ
สิ่งเหล่านี้กระทบกระเทือนถึงรายได้ของท้องถิ่น
แต่แทนที่รัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมให้กับ
การพัฒนาท้องถิ่นที่ได้เน้นเรื่องการกระจายอำนาจ
รัฐบาลกลับหั่นงบท้องถิ่นลงอีก เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท
หั่นเงินอุดหนุน ให้องค์กรท้องถิ่น เงินอุดหนุน ลงอีก หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท
นอกจากนั้นแล้วการจัดสรรเงินอุดหนุนที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนั้น
เป็นไปในลักษณะที่เรียกว่า ใครมือยาว สาวได้สาวเอา
ท่านประธานครับ ผมได้รับการบ่นจากท้องถิ่นหลายแห่งบอกว่า
การจัดสรรนั้น ถ้าให้เป็นธรรมแก่ท้องถิ่นทุกแห่ง
เขาบอกว่าควรจะจัดสรรเงินอุดหนุนแบบเงินอุดหนุนทั่วไป
และมีการกระจายเงินด้วยความเป็นธรรมอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน
การกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่น ได้บริหารภารกิจเองโดยไม่รวบอำนาจไปที่ส่วนกลาง
จะทำให้การแก้ไขปัญหาได้เร็วขึ้น ท่านกลับไม่ทำ
ผมเรียนว่าถ้าวันนี้รัฐบาลกล้าให้อำนาจท้องถิ่นในการดูแลเรื่องสุขภาพของพี่น้องคนไทย
วันนี้คนไทยหลายคนได้ฉีดวัคซีนโดยใช้ การบริหารงานของท้องถิ่น
ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือเทศบาลหรืออบตต่างๆ

สิ่งที่เกิดในวันนี้ คือวิกฤตศรัทธาในตัวท่านนายกรัฐมนตรี
ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในการทำงานของท่าน
ประชาชนยังมองไม่เห็นเลยนะครับว่า
ถ้าปล่อยให้ท่านบริหารเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวงเงิน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
ท่านจะสามารถพาประเทศให้พ้นวิกฤตไปได้อย่างไร
วันนี้ ท่านกำลังพาประเทศไปสู่ความเสี่ยงด้านวินัยการเงินและการคลัง
ท่านกำลังทำให้คนสงสัยว่า วัคซีนที่รัฐบาลเตรียมฉีดให้ประชาชนนั้น
ยังไม่มั่นใจเรื่องคุณภาพว่ามีเพียงใด
เกิดความกลัวว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดดี
และวัคซีนทางเลือกในโลกนี้มีหลายยี่ห้อ
ในตอนต้นท่านกลับไม่ใส่ใจนะครับ

เป็นสัญญาณเตือนให้กับพี่น้องคนไทยบอกว่า
มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ชีวิตของคนไทยในประเทศนี้ทุกคนจะต้องได้รับการดูแล
ท่านนายกรัฐมนตรีอยู่มาแล้วเจ็ดปี
แสดงว่าหกปีที่ผ่านมานี่ท่านไม่ได้ความสนใจในเรื่องนี้เลย
จนวันนี้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจของประเทศไทย
ถูกจัดอันดับอยู่ในลำดับที่หนึ่งร้อยสี่จากหนึ่งร้อยแปดสิบ ในประเทศทั่วโลก

การประกาศเรื่องนี้จึงเป็นเพียงวาธกรรมที่สวยหรูอีกเรื่องหนึ่ง

ที่ชี้ให้เห็นว่าต่อไปนี้การปราบปรามทุจริตนั้น
มีความตั้งใจทำในเรื่องนี้แต่อย่างใด

กับผมจึงไม่สามารถรับหลักการร่างพระราชบัญญัติ

และจะมีสมาชิกของพรรคเพื่อไทย

ถึงการใช้เงินของกระทรวงต่าง
ที่ได้สอบไปในการใช้งบประมาณที่

และส่อไปในทางที่ทุจริต
เพื่อชี้เห็นถึงความล้มเหลว
ไร้ประสิทธิภาพในการบริหาร
งบประมาณของท่านในโอกาสต่อไป